นับสิบครั้งนะคะที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เสด็จพระราชดำเนินไปยังจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ

หนึ่งในนั้นก็คือการทรงติดตาม
การก่อสร้างเขื่อนวชิราลงกร
ซึ่งพระองค์ทรงติดตามมาอย่างต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชมเขื่อนแห่ง
นี้นะคะนอกจากจะผลิตกระแสไฟฟ้าแล้ว
ยังนำประโยชน์มายังเกษตรกรอีกมากมายนานับประการ

เวลาประมาณสิบห้าหรือสิบหกนาฬิกานี่นะ
คนในบ้านนี่เขาก็รู้ว่า ในหลวงจะเสด็จ
เพราะว่าตำรวจเจ้าที่เขาเข้ามาก่อน
เขาก็พอทราบ เขาก็ไปบอกที่เกี่ยวเขาว่า
เมื่อช่วงแรกๆเขาจะเรียกพระเจ้าแผ่นดิน
เขาบอกว่าวันนี้พระเจ้าแผ่นดินเสด็จมาที่

ชาวบ้านกำลังเกี่ยวข้าวก็ฮือมาที่นี่เลย
ตอนนั้นยังเป็น ยังเป็นป่าอยู่
พวกเราเองเราไม่ไม่คิดมาก่อนเลยนะ
ว่าพระองค์ท่านจะเสด็จมา

มันไม่ใช่เป็นถนนลาดยางหรือถนนลูกรัง
เป็นถนนยังเป็นฝุ่นเป็นอะไรอยู่
ชาวบ้านตำบลดอนเจดีอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี
ยังคงจำภาพเหตุการณ์ความประทับใจ
เมื่อ สามสิบ ปีก่อนได้เป็นอย่างดี

เสด็จพระราชดำเนินไปจังหวัดกาญจนบุรี
เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อย
ทรงประทับณเขื่อนวชิราลงกร

เพื่อติดตามความคืบหน้าการสร้างเขื่อน

เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนธ
และสักการะเจดียุทธหัตถี ตำบลดอนเจดี อำเภอพนมทวน
โดยเป็นการเสด็จส่วนพระองค์และทรงขับรถยนต์พระที่นั่งด้วยพระองค์เอง
ขณะนั้นชาวบ้านกำลังลงแขกเกี่ยวข้าว
เมื่อทราบข่าวต่างพากันทิ้งเขียว
แล้วรีบมุ่งหน้าไปที่เจดียุทธหัตถีด้วยความปลื้มปิติ
เพราะไม่คาดคิดมาก่อนว่าพระองค์จะเสด็จพระราชดำเนิน
ไปยังพื้นที่ธุรกันดารแบบนี้
ก็ดีใจแล้ว มันนึกไม่ถึงอย่างที่ผมพูดเลย
นึกไม่ถึงว่า ว่าพระองค์ท่านจะเสด็จมาบ้านเราอย่างเงี้ย
โดยที่ท่านขับรถ โดยพระองค์ท่านเอง
ความยากลำบากก็พอสมควร

มันมีความตื้นตันฮะ ตื้นตันมากเลย
ที่ได้เห็นพระองค์ท่านอย่างใกล้ชิด
และพระองค์ท่านก็ได้ ได้พูดคุยกับ พวกชาวบ้านพวกอะไร
ก็ถามถามถ่ายพวกชาวบ้าน
ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนนะ
ในชีวิตของผมก็เพิ่งครั้งนี้
ที่เห็นพระองค์ท่านใกล้ชิด
แล้วก็มีการ พวกชาวบ้านของเราเนี่ย

ได้เข้าเฝ้ารับเสด็จอย่างอย่างใกล้ชิดนะ
คืออยู่กับพวกเรา อยู่ตลอดเวลา

แต่พระองค์ท่านก็ ไม่ไม่ไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย

เสด็จพระราชดำเนินไปเปิดเขื่อนวัชิราลงกร

ทำให้ตลอดระยะเวลา สามสิบ กว่าปี
ที่ผ่านมาชาวบ้านในพื้นที่

สร้างความสว่างสวัยไปทั่วทุกแห่งหนแล้ว

โดยไม่ต้องรอน้ำฝนจากธรรมชาติอีกต่อไป

เจาะน้ำบาดาลก็ไม่ออกเป็นที่ดอน

ข้าวก็ทำไม่ค่อยได้กิน
มันแรง ได้กินน้อย
มีคลองมา ก็มีกระสูบน้ำ
ทำนากันอย่างนี้ มันก็ดีเรื่อย
เขื่อนวชิราลงกรณ์นั้น ถือว่าเป็นหัวใจนะ
เป็นหัวใจของ ชาวบ้านดอนเจดีย์
เพราะเราได้ ประโยชน์จากเขื่อนในการ ทำนา
ซึ่งปกติเราทำนาปีละหนึ่งครั้ง
โดยอาศัย น้ำฝน

ถ้าผลไม่ดีเราก็จะไม่ได้
จากที่เราเคยทำกันแค่ครั้งเดียว

จากพระองค์ท่านที่ ได้สร้างเขื่อน ตรงจุดนี้
แล้วก็ทำให้ชาวดอนเจดีเนี่ย อ่า

นับสิบครั้งที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เสด็จพระราชดำเนินไปยังจังหวัดกาญจนบุรี

และประกอบพระราชกรณียกิจนานประการ
รวมทั้งการสร้างเขื่อนวชิราลงกรในครั้งนี้
ถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ที่
ชาวดอนเจดีอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี
ยังคงจดจำและน้อมรำลึกถึงรอยพระบาทในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่มาพร้อมกับความผาสุขของประชาชนจวบจนถึงทุกวันนี้